มันเหมือนแหวนสีเงาสวยดี

อ่านี่ เทียนออกไปก็โอ๊ยไปนี่เห็นไหม

ท่านผู้ชมครับคือเธอเอามาใส่เนี่ยสามนิ้วนะ
ดูความบวมสิพี่อุ๋ย
มันโอ้โหคือแหวนเนี่ยปกติมันจะค่อยแน่นค่อยแน่นก็ยังพอทำเนานะฮะ
แต่น็อตเนี่ยพอมันบวมแล้วมันแน่นแล้วมัน ดึงไม่ออกนะครับ ค่ะ
เพราะนิ้วเราไม่มีเกลียวไง ใช่ไหมนี่ฮะ
โอ้โหหญิงสาวคนนี้อายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นชาวตะบนห้วยกรดอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาธ นี่ฮะ
ทางชาวบ้านเขาเห็นเขาก็แจ้งกู้ภัยแจ้งอาสาให้มาช่วยกันนะครับ
เธอบอกเธอไปเก็บน็อตมาจากร้านรับซื้อของเก่าใส่ที่นิ้วเดือนกว่า
อักเสบมีแผลบวมนะจะดึงดึงไม่ออกนะฮะ
ทีนี้บวมจนแบบมีกลิ่นเน่าแล้วนี่นี่ตอนออกเห็นไหมฮะ
โอ้ยเห็นแล้วโล่งแทนเนอะพอหลุดออกไปได้
คือความจริงญาติเนี่ยพาไปโรงพยาบาลก่อน
แต่ที่โรงพยาบาลบอกต้องถึงมือกู้ภัยแล้วล่ะ

ใบมันต้องเป็นแบบกากเพชรอะที่มันแข็งแรงแบบคมๆอะครับ
แล้วนิ้วบวมนี่บวมมากไหมครับ
วมมากบวมแบบเป็นหนองอะ

เป็นหนองตรงใต้ท้องท้องวงที่มันบวม

เขาบอกว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนนะ อู้

เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ไม่ได้สังเกตไม่ได้อะไร

อ่าเอาออกได้ทั้งสามนิ้ว

โหดูสิ นิ้วนี้นี่บวมเป่งเลย อ่า